เราไปต่อกันที่จังหวัดชุมพรนะครับตลอดทั้งวันนะครับ
ชาวบ้านหมู่สี่ตำบลสวีอำเภอสวีจังหวัดชุมพรครับ
ได้ช่วยกันไปกวาดล้างสาราริมน้ำที่วัดแหลมปอนะครับซึ่งมีอายุเก่าแก่มากทีเดียวครับ
โครนเข้าไปปกคลุมภายในวัดเนื่องจากว่ามีน้ำป่าหลากเข้าไปทั่วเมื่อหลายวันก่อน
ติดตามพร้อมกันจากคุณสุภัตราศรีประชิมรายงานมาจากชุมพรครับ
ชาวบ้านและพระสงฆ์ช่วยกันเก็บล้างบริเวณวัดแหลมปอเป็นวันที่สองแล้วนะคะ
หลังจากที่ระดับน้ำที่ท่วมขังลดลงเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ สภาพศาลาริมน้ำวัดแหลมปอ
ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่อายุนับพันปีของอำเภอสวีจังหวัดชุมพร
เต็มไปด้วยโครนตมที่กระแสน้ำพัดเข้ามาท่วมภายในวัดเป็นเวลาสามวัน
ก่อนที่น้ำจะลดลงเข้าสู่ภาวะปกติชาวบ้านและพระสงฆ์จึงช่วยกันมาเก็บล้างศาลาริมน้ำ
ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายเนื่องจากเมื่อวานนี้ได้ล้างไปรอบแรกแล้ว
นายสมบูรณ์ศรีสินผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลสวีกล่าวว่า
ปีนี้น้ำลงช้าเนื่องจากมีการก่อสร้างบ้านเรือนทำถนนขวางทางน้ำ
ขณะที่พื้นที่บ้านแหลมปอก็เป็นจุดรับน้ำก่อนที่จะถูกระบายลงทะเล
ทำให้น้ำไหลบ่าเข้าท่วมเกือบทุกปี ด้านพระครูสิริธรรมคุณ
เจ้าคณะตำบลสวีบอกว่าปีนี้ทางวัดและชาวบ้านช่วยกันเก็บสิ่งของเครื่องใช้ขึ้นบนที่สูง
แต่ก็ยังมีหนังสือสิ่งของภายในกุฏิของพระสงฆ์ที่ได้รับความเสียหาย
โดยทางวัดจะได้รับแจ้งข้อมูลจากผู้นำชุมชนในพื้นที่ต้นน้ำ
บริเวณตำบลเขาค่ายตำบลเขาทะลุโดยหากเกิดน้ำป่าไหลหลาก
จะใช้เวลาเดินทางมาถึงชุมชนบ้านแหลมปอประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง
กว่าทุกปีไหมคะท่าน เตรียมพร้อมเพราะว่าฟังข่าว
รายงานพยากรอากาศแล้วก็ติดต่อประสานงานกับส่วนข้างบน
อ่าถ้าว่าโซนเขาทะลุเขาไข้แล้วก็ช่องรอฝั่งนู้นอ่า
มีมีน้ำป่าน้ำขุ่นลงมาน้ำระดับน้ำข้างบนสูง
ญาติโยมเขาจะโทรมาแจ้งว่าให้เตรียมรับมือก็
ระยะทางที่น้ำเดินทางมาถึงถึงวัดแหลมปอตำบลชวี
ตรงนี้ก็ใช้เวลาประมาณ สี่ห้า ชั่วโมง มาช่วยกันล้างไปรอบหนึ่งแล้ว
เมื่อวานมาช่วยล้างโดย มีอสขอกำลังอสจาก
ปีนี้ไม่ไม่ไม่ปานกลางปานกลางปานกลางค่อนข้างมาก
ขณะที่เด็กๆและคุณครูโรงเรียนวัดแหลมปอซึ่งอยู่ภายในบริเวณเดียวกับวัด
ได้เก็บกวาดทำความสะอาดห้องเรียนโต๊ะเก้าอี้
โรงเรียนวัดแหลมปอจะกลับมาเปิดเรียนได้ตามปกติในวัน
อังคารหน้านะคะหลังจากที่ปิดมาตลอดสัปดาห์เนื่องจากภาวะ
น้ำท่วมขณะที่พระสงฆ์ที่วัดแหลมปอก็สามารถออก
บิณฑบาตและปฏิบัติกิจของสงฆ์ได้ตามปกติแล้วค่ะ
พัตราศรีประชิมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอสวี